นี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นวิถีประเพณีตามฮีตสิบสอง
โดยงานบุญข้าวสากที่เป็นงานบุญเดือนสิบเนี่ยก็จะมีจัด
ในหลายพื้นที่ของทางภาคอีสานแหละ
แต่ว่าที่กุฎว่าเนี่ยที่ตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินาราเนี่ยนะคะ
เขามีการจัดงานบุญเดือนสิบที่มันแตกต่างออกไปจากที่อื่น
ตรงที่ว่าจะมีงานบุญที่เรียกว่างานบุญพวงมาลัยที่บอกไป
โดยพวงมาลัยนี้ก็จะทำมาจากไม้ไผ่
แล้วก็จะมาสารให้เป็นรูปทรงดอกไม้สวยงาม
ชาวบ้านก็เลยนิยมเรียกงานนี้ว่างานมาลัยไม้ไผ่นั่นเอง
โดยชาวบ้านนะคะเขาจะนำไม้ไผ่ที่ได้จากการสาร
มาร้อยเป็นพวงมาลัยใส่สิ่งของพืชผลทางการเกษตรลงไป
แล้วก็นำมาแห่รอบอุโบสถที่วัดกกต้อง
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
สำหรับมาลัยไม้ไผ่นี้นะคะจะทำมาจากไม้ไผ่ที่ถูกตัดไว้สิบห้าวัน
ที่ต้องตัดไว้สิบห้าวันเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ให้ไม้ไผ่มันแตกอะ
ให้ไม้ไผ่มันมีความเหนียวขึ้น
แล้วก็ง่ายต่อการดัดให้เป็นรูปทรงนั่นเอง
จากนั้นก็จะนำไม้ไผ่มาสารมาผ่าก่อน

แล้วก็มาดัดเป็นดอกไม้ตามรูปแบบดั้งเดิมนะคะ
เพื่อที่จะใช้แขวนสิ่งของถวายพระ
นอกจากจะนำมาใช้ในงานบุญแล้ว
เขายังมีการพัฒนาต่อยอดมาเป็นมาลัยไม้ไผ่ที่เป็นงานวิจิตศิลป์ด้วย
ต่อยอดพัฒนาไปเป็นสินค้าภูมิปัญญาของหมู่บ้านอื่นอีกมากมาย
ทำมาเป็นดอกไม้ติดหน้าอก
ดอกไม้เป็นพวงมาลัยหน้ารถไม่ต้องใช้ดอกไม้สด

หรือจะมาทำเป็นต่างหูก็มีเหมือนกัน
หรือว่าเป็นดอกไม้ตั้งโชว์ก็ทำขายด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อยากจะได้เป็นพวงมาลัยไม้ไผ่ต่างหูสักอันนะ

เพราะว่าพวงมาลัยเดี๋ยวนี้ดิฉันเคยเห็นก็คือจะเป็น
ใช้ไม้ไผ่ในการสารให้เป็นพวงมาลัย
หรือว่ามีวิธีประดิษฐ์ต่างเยอะแยะ
มันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของที่ทำเอาไว้ได้มากยิ่งขึ้น
จากคนในกลุ่มในชุมชนในหมู่บ้าน

เอามาทำอะไรได้หลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียว

แสดงว่าตอนเด็กต้องโดนบ่อยแน่

เนี่ยได้เห็นแล้วว่าไผ่มีประโยชน์มากนะคะแต่คุณชนะนี่จะขยาดมากสำหรับไม้ไผ่